ผู้หญิงคนนี้ไปเที่ยว จองโรงแรมก็แพงโรงแรมก็หรู
ก็คงคิดว่าระบบรักษาความปลอดภัยคงสุดยอด ต้องเป็นอย่างนั้น
ปรากฏว่าเธอถูกถ้ำมองฮะตอนเธอจะอาบน้ำอืม
ดีนะเธอไหวตัวซะก่อนนั่นคือผู้ก่อเหตุครับ
ที่เห็นไกลริบๆอะกลมกล มกลมกลม อ่า ภาพจากกล้องวงจรปิดในโรงแรม โอ้โฮ
บันทึกเหตุการณ์ขณะที่ผู้ชายคนนั้นนะฮะ เป็นผู้ก่อเหตุครับ
แต่งกายด้วยกางเกงยีนสวมเสื้อยืดคอโปโลสีดำเดิน
ไปเดินมานะครับซุ่มมองอยู่ที่ห้องพักโดยมีพฤติการอยู่อย่างนั้นนะนะ
อยู่สักพักนึงแล้วก็เดินผ่านกล้องวงจรปิดไปครับ
นี่นะครับเป็นหนึ่งในหลักฐานที่ตำรวจสพเมืองภูเก็ตนะครับ
ตรวจสอบหลังจากนางสาวกมลชนกผู้เสียหายเข้าแจ้งความฮะ
เธอพักอยู่ที่โรงแรมหรูนะครับเป็นลักษณะภูวิลล่า
เห็นวิวทะเลแบบ๑๘๐องศาเลยแหละ
ตั้งอยู่บนเนินเขาที่ตะบนรัศดาอำเภอเมืองภูเก็ตฮะ
สี่เมษายนหลังจากไปทำธุระข้างนอกกับพี่ชาย
กลับเข้าห้องพักตีสองสี่สิบครับ
ตีสองสี่สิบเธอจะอาบน้ำ
ไม่สวมเสื้อคือเอาเสื้อเหน็บไว้ที่ชายกางเกงไม่สวมนะแต่เหน็บไว้
กางเกงยีนขายาวสีน้ำเงินแอบมองอยู่ที่ข้างห้องน้ำ
แล้วทำอะไรรู้ไหมสำเร็จความไข้ไปด้วย
นั่นพอเธอเห็นนะคนร้ายก็วิ่งหนี
ซึ่งตำหนิรูปภัณฑ์เนี่ยตรงกับใครรู้ไหมฮะ
คนที่เรารู้สึกว่าน่าจะปลอดภัยเลยแหละ
ผู้จัดการภูวิลล่ากะกลางคืน
คนนี้ต้องเป็นคนที่คอยตรวจตาความเรียบร้อย

ครับ เธอพยายามประสานให้ทางโรงแรมช่วยเหลือ
แล้วไปแจ้งความแล้วก็โพสต์เรื่องราวที่เกิดขึ้น
เธอบอกว่าแม้จะพักโรงแรมหรูค่าที่พักแพง
แต่ไม่ได้มีเรื่องความปลอดภัยให้เธอเลย

ก็เข้าไปตรวจสอบที่โรงแรมนี้เพื่อเก็บหลักฐานนะครับ
เช่นร่องรอยรองเท้าของผู้ต้องสงสัย
ที่บริเวณขอบอ่างน้ำภูวิลล่านะฮะห้องพักของผู้เสียหายนั่นแหละ
ที่บริเวณด้านนอกห้องพักเนี่ยนะฮะ แล้วก็นำตัวนายนพดลอายุ สามสิบสี่ ปีผู้จัดการโรงแรมที่ผมว่าเนี่ย
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตระบุว่า ผู้ต้องหาให้การรับสารภาพครับ
บอกแอบดูลูกค้าทำธุระส่วนตัวและช่วยตัวเองจริง

บุกรุกเข้าไปในอสังหาริมทรัพย์ของผู้อื่นในเวลากลางคืน
และกระทำความเดือดร้อนรำคาญในลักษณะส่อไปในทางล่วงเกินทางเพศ
แล้วก็นำตัวพิมพ์ลายนิ้วมือแล้วปล่อยตัวชั่วคราวครับ
เนื่องจากผู้ต้องหามาพบตำรวจเองฮะ